เอ่อเอ่อเอ่อเอ่อเอ่อเอ่อเอ่อเอ่อเอ่อเอ่อเอ่อเอ่อเอ่อเอ่อเอ่อเอ่อเอ่อเอ่อเอ่อเอ่อเอ่อเอ่อเอ่อเอ่อเอ่อเอ่อเอ่อเอ่อเอ่อเอ่อเอ่อเอ่อเอ่อเอ่อเอ่อเอ่อเอ่อเอ่อเอ่อเอ่อเอ่อเอ่อเอ่อเอ่อเอ่อเอ่อเอ่อเอ่อเอ่อเอ่อเอ่อเอ่อเอ่อเอ่อเอ่อเอ

เนี่ยอุ้ยเหลืองอล่ามเลยวัด
ประมาณเก้าสิบเอ็ดเซนติเมตรเลี้ยง

อยู่ท้ายรถกระบะนะฮะหมายเลขทะเบียน

สวยงาม จากการสอบถามเนี่ยนางรุ่งฤทัย

ครับผม เพื่อ อ๋อ ไปจับปลา เพื่ออะไรรู้ไหม เพื่อเอามาทำอาหาร เพื่ออะไรครับ ไปจับปลา ก็ต้องทำอาหารเป็นธรรมดาเป็นธรรมดากะจะทำเป็นเหมือนอาหารญี่ปุ่น ฉลาด ตอนแรกนึกจับปลาปล่อย
หน้าปลาไหล ไม่ใช่ไม่ใช่อูนิไม่ใช่ อูนิไม่ใช่อูนิ อูนิหอยเม่น ปรากฏว่าใกล้เวลาเที่ยงคืนเธอ ใกล้เวลาเที่ยงคืน หิวหิว ยังไง ทำไม ใกล้เวลาเที่ยงคืนกี่โมงคุณแม่ มึงก็
ใช่ ถามได้ยังไงปัญญาอ่อนทั้งคู่ใกล้เวลาเที่ยงคืนมากี่โมง ถาม

ปรากฏว่าใกล้เวลาเที่ยงคืน

พบปลามีดวงตาประกายแดง
ประกายแสงเป็นสีแดง
เมื่อเดินเข้าไปดูแล้วก็ใช้ไฟฉายเนี่ย

นอนนิ่งอยู่ในน้ำ นี่นี่นี่เห็นไหมล่ะ
เสียงนิ่งมาก เลขไงพี่ อันนี้คืออะไรอันนี้วงกลมอะไรวะ มันเป็นด่าง เลข

ตัวเองก็เลยใช้มือเนี่ยจับปลาไหล จับปลาไหลขึ้น นั่นไง
เชื่อว่าปลาไหลเนี่ยจะมาให้เงินให้ทองให้โชคให้ลาบ
ครับนะครับกล่าวว่าหลังจากที่นางรุ่งฤทัยเนี่ยซึ่งเป็นนา
เขาเป็นน้ากันนะได้นำปลาไหลสีทองตัวนี้เข้ามา
มันดาของตนจึงเลี้ยงเอาไว้ นะไว้โดยที่ตนกับแฟนสาวเนี่ย อืม
ก็ช่วยกันดูแลปลาไหล่ตัวนี้แหละซึ่งเป็นที่น่าแปลกครับ
เมื่อปลาไหลทองตัวนี้มีสีเหลืองทองอร่ามสวยงาม
และที่ทำให้คนในบ้านต้องตกใจเนื่องจากข้างลำตัว
ช่วงหัวด้านซ้ายเนี่ย ปรากฏเลขอย่างชัดเจนที่ถ่ายเมื่อกี้
ครับผมเดี๋ยวดูนะนี่นะฮะ
อะไรนี่เลขอะไรวะ ไปดูเอาเอง
ไปดูเองแต่ผมเห็นสามตัวเลยอะ อ่ามดอ่า เหรอ
แองจี้สองเหรอพี่สามตัวเลย ไหนตัวเลยพี่เชาว
มันเป็นลายของปลา มันเป็นลายป่ะ หลังตรงกลางเนี่ย
เป็นลาย ก็เป็นลายเขาแต่ว่ามันขึ้นชัดไงมด เอ้ยมันชัดนะแม่ยิ่งภาพยิ่งไกลยิ่งชัด อุ้ยมันตรงกับนี่อยู่นะ มันชัดมากเลยเห็นไหม เออเออเจ้าอาวาสให้ไอ้ไข่ฉันมาองค์ด้วย เออฉันได้แปดห้าเลขศูนย์ห้าแปดงี้เถอะ เห็นไหม อืมนะฮะนะครับผม อ่าแล้วไงต่อ ไม่แล้วยังไงต่อ ไอ้ไข่องค์บูชา
ก็ดูเลขจบแล้วไม่มีอะไรต่อแล้วก็แค่นั้นเขาก็เลี้ยงไว้ที่บ้านเขาก็ไม่กิน ไหว้ไหม
รายการอยู่กับเธอน่ะเธอจะจะรู้ไหมว่าเขาไหว้หรือเปล่าฮะ
ก็ฉันนั่งจัดรายการอยู่กับเธอตั้งแต่หก โมงเย็น แล้วเธอจะ ถามฉันได้ไงเขาไหว้ ไหม ฮะ แล้วเห็นฉัน ไม่เห็นก็ฉันก็เห็นเท่าเธอแล้วเธอจะไปรู้ไหมเขาไหว้ไหมเขา รูปแป้งไหม ไม่ ใน ในใน ในข่าวเขา รายงานมาไหว้ไหมไม่ไหว้ ไหว้ไหม เออว่าไหว้ไหมเขาไหว้ไหม จุดธูปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยอ๋อ
เธอถามได้ยังไงอะไรคำถามบ้าๆบอๆกันเนาะ ไม่
นึกว่ารายงานไม่จบ จบแล้วเรียบร้อย

ก็ฉันอยู่กับเธอนั่งรายงานข่าวอยู่กับเธอรายงานสถานการณ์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

ของเธอไหม อ๋อไม่มีอ่าต่อไปมีข่าวแล้วอุตุอุตุ ขออนุญาตอ่านข่าวฮะ